ตามความคืบหน้ากันหน่อยกรณีพระอุทิศนะฮะ
หลอกสาวอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นสาวสวยเข้ากุฏิ
อ้างว่าจะจ้างมาซักจีวอนปรากฏว่าก่อเหตุจะข่มขืน
แล้วก็ใช้ค้อนทุบหัวทุบหัวจนบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ยังมีการไล่ล่าพระอุทิศที่หลบหนีไปอยู่นะฮะ
เหตุการณ์นี้แหละครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
พระลูกวัดแห่งหนึ่งในตำบลระเวที่อำเภอพิบูรมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
บวชเป็นพระสงฆ์ได้เพียงห้าพันศาแล้วก็ว่าจ้างให้นางสาวเอ
นามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นผู้หญิงที่รูปร่างหน้าตาดีนะ
เข้ามาซักจีวอนให้บอกจะให้ค่าจ้างสุดท้ายหลอกเข้ากุฏิแล้วใช้ค้อนตอกตะปูเนี่ย
ทุบหัวจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ตัวของพระอุทิศเนี่ย
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ เรื่องนี้นะฮะ
เริ่มมีการที่จะต้องตามตัวคุณต้องตามตัวนะครับ
ตำรวจสพพิบูรมังสาหารยังไม่สรุปสาเหตุที่แน่ชัด
ว่ามันเกิดจากเรื่องของชู้สาวการเงินหรือยาเสพติดหรือไม่นะครับ
เรื่องต้นไม่พบว่านางสาวเอ๋ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคุณ
เพราะว่ามีการตรวจร่างกายแล้วแต่ก็ไม่ตัดประเด็นดังกล่าวทิ้ง
ให้แพทย์ตรวจร่างกายนางสาวเออย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนผู้ก่อเหตุคือพระอุทิศนะฮะพบประวัติว่าเคยถูกจับคดียาเสพติด
ก่อนจะบวชเป็นพระสงฆ์ด้วยนะครับ คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ล่าสุดนะครับ
ทางด้านชาวบ้านเปิดเผยถึงพฤติกรรมของพระอุทิศนะฮะ
ว่าที่ผ่านมาพระอุทิศเป็นยังไงบ้าง
บอกว่าพระอุทิศเนี่ยโอ้โหคุณเป็นพระนะแต่ชอบยืมเงินญาติโยม
พอยืมเสร็จชักดาบฮะชักดาบคือไม่คืนครับ
ส่วนตัวก็คือคุณป้าสายฝนเคยให้ยืมไป๑๕๐๐บาท
ก็ยังไม่ได้คืนเลยป้าก็เจอชักดาบเหมือนกัน
พอเจอหน้าทีไรพระอุทิศก็บอกว่าเดี๋ยวจะคืนนะเดี๋ยวจะคืนนะตอนนี้ยังไม่มี
ป้าบอกไม่รู้เลยว่าพระอุทิศเอาเงินไปทำอะไรกันแน่นะครับ
เป็นหน้าใกล้ๆกันสินะ ยืมผู้นี้ก็ว่าสิให้ยืมผู้นี้ก็ว่าสิให้บ่หันยืมไปเรื่อยๆนะ ว่าจัก
ไปบ่แทนนะ อืมแล้วก็น้องมันยิ่งกับกับพระรูปนี้นี่เพิ่น ลูกหลานกันเป็น เล่านี่ติดหนี้เขาหลายบ่ ลูกหลาน เป็นลูกหลานลูกญาติกัน หลายนี่ถามลูกนี่ก็หู เราไป
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะขณะที่พระลูกวัดท่านหนึ่งนะรูปหนึ่งนะ
บอกว่าพระอุทิศเนี่ยใช้เงินเกินตัวตอนที่มาอยู่ที่วัดเนี่ย
เคยยืมอัตนาไป สี่พัน บาทเหมือนกันไม่คืนเหมือนกัน
และยังไปให้ยังไปยืมญาติโยมคนอื่นอีกนะครับ
รวมกันก็หลายรายยอดที่ไปยืมเงินญาติโยมมาก็เกือบหมื่น
ระยะหลังนะมักจะคุยคนเดียวด้วยคุณ
ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปยุ่งด้วย
แล้วก็ปิดตัวอยู่ในห้องเนี่ยไม่ทำกิจสงฆ์ไม่อะไรแล้วนะฮะ
ตอนนี้ไม่ทราบว่านางสาวเอ๋หรือคนที่บาดเจ็บเนี่ย
เข้ามาวัดก่อนหน้านี้หรือไม่
เท่าที่ทราบนะพระอุทิศกับนางสาวเอ๋เป็นญาติห่างกัน
ครอบครัวก็นับถือกันนะครับ
วันนี้นะฮะทางด้านของคดีเนี่ยนะครับ
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรพิบูลมังสาหาร
ประชุมติดตามเพื่อที่จะ ตามจับพระอุทิศมาให้ได้นะครับ
ทีนี้ก็มีทั้งยายแล้วก็ยายของนางสาวเอ๋นะ
แล้วก็พระในวัดรูปต่างเนี่ย
ที่ทางตำรวจจะต้องมีการสอบปากคำเพื่อเป็นพยานนะครับ

ติดตามไปยังบ้านพักของญาติและเพื่อนของพระอุทิศ
แต่ก็ยังไม่พบตัวพระอุทิศแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนอาการของนางสาวเอ๋ที่ถูกค้อนทุบหัวเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ก็ทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว
ใช้เครื่องช่วยหายใจก็แพทย์รอดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
ก็เป็นคดีใหญ่ที่ต้องตามจับตัวผู้ก่อเหตุกันต่อนะฮะ